สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้เนี่ยหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน
ถ้าใครอยากสัมผัสอากาศเย็นไปเที่ยวจังหวัดบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน

ยอดดอยยอดภูเนี่ยมีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งด้วย
ในขณะเดียวกันนะคะภาคกลางก็ได้รับอานิสงส์จากลมหนาว
ที่แผ่ลงมาอย่างรุนแรงจากประเทศจีนเป็นสีเขียวนะคะลงมาแบบนี้
ทำให้ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศไม่ค่อยร้อนมากค่ะ
แต่ยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดเข้าปกคลุม
เพราะฉะนั้นภาคตอนล่างของใต้นะคะจนถึงทางตอนกลางของภาค
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องระวังฝนตกหนักกันอยู่ค่ะส่วน